เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปปะทะคารมกับพนักงานของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ย่านวัชรพล เพราะว่าเธอต้องการจะนำสุนัขเข้าไปด้วย อืม ค่ะ
คือห้างสรรพสินค้าบางห้างเนี่ยเขาก็มีโซนให้สัตว์เลี้ยงเข้าไปได้สุนัขเข้าไปได้
ห้างร้านต่างเขาปิดอยู่แต่นี่ฮะ มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้
พยายามจะนำสุนัขเข้าไปข้างใน อ่าที่อยู่ในรถเข็นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะอ่าเดี๋ยวท่านลองดูนะครับนี่ฮะ
นี่ครับนี่ยังเป็นบริเวณพื้นที่ด้านหน้าอยู่นะฮะจะมี
พนักงานรอปภนะครับแล้วก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้สิบเมษายนห้างสรรพสินค้า
ย่านวัชรพลนะครับ คนที่ถ่ายคลิปแล้วนำมาโพสต์บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ต้องการนำสุนัขเข้าไปในห้างแล้วถูกรอปภ.
ของห้างกันเอาไว้ไม่ให้เข้า ก็เลย เกิดอารมณ์ขึ้นนะฮะแล้ว
ก็ไปด่ากราดเลยนะฮะ ว่าไม่ยอมให้เข้าเนี่ยนะฮะ ขนาดมีคนมา
ทัดทานอะไรยังไงก็ไม่ฟังนะครับเหตุการณ์นี้นะครับ ผู้
หญิงที่ไปต่อว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างพร้อม
ไม่พอใจที่ถูกเคลื่อนย้ายสุนัขที่อยู่ในรถเข็นออกมาด้าน
นอกของตัวห้างนะฮะเธอจะเอาเข้าไปด้วยนะครับคนที่อยู่ใน
เหตุการณ์หลายคนบางคนก็ ทนไม่ไหวก็มาช่วยกันต่อว่า
ขานก็มีนะครับเนื่องจากที่หน้าห้างมีป้ายติดอยู่แล้ว
ว่าห้ามนำสุนัขเข้าห้าง

ไปเลย

ก็ไม่มีคนเข้ามาไม่มีคนเข้ามา

อะมึงลงมา

ก็ไม่มีคนเข้ามาไม่มีคนเข้ามา
ไปในร้านค้าข้างในปะ วัวเข้าไปข้างในปะ ปกติแล้วค่ะ

คุณเป็นของมีค่าของคุณล่ะ มีหมาสองตัวค่ะที่บ้านค่ะชิวาว่าค่ะ
พี่ก็ใจเย็นนิดนึง พี่ก็รู้กฎอยู่แล้วของ
เปรียบได้ไงหมากับเด็ก

นี้ตอนนั้นกำลังจะเอาขยะไปทิ้งแล้วก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้คนที่อยู่ในคลิป
กำลังยืนอลวาดเจ้าหน้าที่ของห้างอยู่ มีประโยคที่บอกว่าถ้าไม่ให้เอาหมาเข้าแต่แรกเนี่ย
ก็จะไม่เอาเข้านี่ฮะแต่พอเธอเอาเข้าไปกลับถูก เข็นผลักออกมาข้างนอก
เธอก็เลยเกิดอารมณ์ขึ้นนะ แต่ทางห้างเนี่ยเขามีกฎอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปนะครับ
แล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีลูกค้าคนไหนที่จะเอาสัตว์เลี้ยงหรือว่านำสุนัขเข้าไปในห้างได้ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะที่เจอคนที่เขาโวยวายไม่ทราบเหมือนกัน ค่ะค่ะ ปกติไม่เคยมีแบบนี้ เคยเห็นคนอื่นเอาหมาเข้ามาแบบนี้ได้ไหมครับ
สุดท้ายก็นำเข้าไปไม่ได้นะครับรอปภที่อยู่ในคลิปนะครับที่พยายามจะมาห้ามแล้วก็ถูก อารวาสไปเนี่ยเอ็ดไปเนี่ย
ก็เป็นผู้หญิงนะเธอก็บอกว่าเหตุการณ์ก็จบไปแล้วล่ะนะเพราะว่าคุยกับลูกค้าคนนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ถือว่าก็จบกันไปก็แล้วกันนะครับ
ส่วนทางห้างแห่งนี้ยืนยันว่ามีนโยบายชัดเจนว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเข้าไปในบริเวณด้านในของห้างนะครับ
มีป้ายอยู่ที่ประตูทางเข้าชัดเจนเพื่อรักษาความสะอาดไม่สร้างความรบกวนให้กับลูกค้าคนอื่น
เหตุการณ์นี้ก็ทางสาขาเขาบอกว่าเขายืนยันนะฮะยืนยันมาตรการเดิมนะครับว่าเอาเข้าไปไม่ได้
ก็ต้องดูตามพื้นที่ด้วยนะคะยิ่งช่วงนี้ถ้าห้างเปิดแต่โซนซุปเปอร์ที่เป็นอาหาร
ก็ไม่น่าจะนำสัตเลี้ยงเข้าไปได้เพราะว่ามันก็อาจจะไปสกปรกได้นะคะ